พูดถึงวัดพระธรรมกายก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกที่จังหวัดระยอง
เพราะว่ามีการจัดงานทำบุญตักบาทพระพิสุขสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่ามีการปิดถนน
ชาวบ้านกลุ่มที่ต่อต้านเขาก็ไม่พอใจแล้วก็มีการออกมาประท้วง
มีการปะทะคารมกันชูป้ายประท้วง
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นค่ะ
วัดพระธรรมกายจังหวัดระยองนะคะ
ซึ่งก็ชูป้ายประท้วงแล้วก็ปะทะคารมกับพระ
ที่ดำเนินการโครงการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปของวัดพระธรรมกาย

จัดกันกลางตลาดเมืองระยอง
โดยจุดประสงค์ก็เพื่อนำจตุปัจจัย
ส่งไปช่วยเหลือพระสงฆ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ

ส่งผลกระทบต่อการสัญจรของคนในพื้นที่
แต่ถึงแม้จะมีการปะทะคารมกันและออกมา
ชูป้ายประท้วงก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ตักบาทครั้งนี้มีการปิดถนนสุขุมวิทย์ช่วงขาออกเมืองระยอง
จากบริเวณสามแยกทางเข้าถนนศูนย์การค้าสายสี่
ไปจนถึงสี่แยกโรงแรมระยองออคิด
ซึ่งระยะทางก็กว่า สอง กิโลเมตรเลยนะคะ
บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยญาติโยม
ศิษยานุสิตที่เลื่อมใสในวัดพระธรรมกาย

นำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์
ซึ่งก็มีพระราชสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานสงฆ์

ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายคาราวาส
แม้จะมีกลุ่มต่อต้านวัดพระธรรมกายออกมาเคลื่อนไหว
แต่การทำบุญตักบาทก็ยังคงดำเนินการไปจนเสร็จสิ้นค่ะ
หลังจากนั้นคณะผู้จัดงานก็รีบเก็บสิ่งของ
กรวยแล้วก็แผงกั้นออกจากผิวถนน
เพื่อเปิดการจราจรตามปกติ